ที่เขามาถ่ายหนังในประเทศไทยเนี่ย

แต่เขาบอกว่าเขาได้เพื่อนใหม่แล้วนะ
ดีแล้ว เขาได้เพื่อนใหม่ที่ประเทศไทยแล้วครับ

จำได้ แล้วก็หัวเราะนะครับ

ก็ออกมาโพสต์เหมือนกันบอกว่าเคยเจอเหมือนกันนะ

ส่วนคนไทยก็เอาภาพตัวเงินตัวทองนะครับตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมาโชว์ด้วยเหมือนกัน
ขณะที่กลางดึกเมื่อคืนนี้ครับคุณผู้ชมฮะ

เป็นภาพของหน้าเจ๊ไฝเนี่ยเจ๊ไฝใส่ใส่แว่นอยู่กำลังทำอาหาร
ร้านเจ๊ไฝเหรอ ใช่ ไม่ไปได้ยังไงกันมิชลินประเทศไทยน่ะ ไข่เจียวปูไง
คาดว่านะฮะเจ้าตัวก็คงจะไปชิมร้านนี้แหละ
โอ้โหเจ๊ไฝครึ่งเดียวของรัสเซลโครจริง
เขาตัวใหญ่มาก ครับสำหรับรัสเซลนะครับมาถ่ายภาพยนตร์เรื่องใหม่นะฮะ
ก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่ทวิตข้อความได้รับความสนใจจากแฟนคลับทั่วโลกเลย
ก่อนหน้านี้รัสเซลก็โพสต์ภาพนี้ครับ
สายไฟริมถนนในกรุงเทพมหานคร
ลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับจนกลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียมาแล้วนะครับ
นี่ได้ถ่ายสักช็อตกันแล้วบ้างหรือยังเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย

ไฟฟ้า อ๋อมัวแต่เที่ยวกัน